ไปดูนักท่องเที่ยวชาวอินเดียปลื้มเจ้าหน้าที่สุวรรณภูมิ
เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคืนได้
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ให้มารับทรัพย์สินของมีค่าคืน
เงินสดสกุลดอลลาร์โทรศัพท์มือถือและก็อื่นรวมแล้ว

หลังจากที่ชาวอินเดียรายนี้
ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อขอให้ติดตามรถแท็กซี่ที่ตัวเองขึ้นจากสนามบินไปที่พัก
แล้วก็ตัวเองก็ลืมกระเป๋าไว้ในรถเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ โดยขอความช่วยเหลือให้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตรวจสอบตามเส้นทางต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจนทราบหมายเลขทะเบียนของรถแท็กซี่ที่ผู้เสียหายรายนี้ได้เรียกขึ้น
แล้วก็ได้ติดตามตัวคนขับรถให้นำทรัพย์สินทั้งหมด

ขณะที่นักท่องเที่ยวรายนี้ได้ออกมาขอบคุณเจ้าหน้าที่
ที่สามารถตามติดทรัพย์สินดังกล่าวกลับคืนได้อย่างรวดเร็ว
เพราะว่าทำงานไม่ถึงสัปดาห์ได้คืนแล้วนะครับ